ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูกันหน่อยนะฮะดราม่าศึกแดงเดือด ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ในสนามนะอันนี้ขายตั๋วขายบัตรค่ะอ่า
ในเพจของคุณพิมพ์ริพาย นี่กำลังไลฟ์อยู่ ความดีอยู่ครับ ค่ะ
บอกได้ตัวมาสองหมื่นใบ เอาทำอยู่แล้วบ้าคนเรา

เดี๋ยวลองฟังล่าสุดวันนี้หน่อยนะณขณะนี้เลยนะฮะ
นี่สดนะฮะว่าคุณพิมพิพายเนี่ยว่าอย่างไรบ้างนะขณะนี้
ใบละหมื่นห้าขายหมื่นหนึ่งหรือจะดูใบสองหมื่นขายหมื่นห้าแถมบัตรซ้อม

ที่นั่งสองหมื่นบาทเธอขายหมื่นห้า
นะจ๊ะ นะคะ ให้เพื่อนนะคะ บัตรหมื่นห้าขายหมื่นหนึ่ง
คนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้บอกโอ้จะเป็นลม

รอซื้อจากพิมพ์ริพายดีกว่าไหมเนี่ย

จะสุ่ม เพื่อนรักก็คือลูกเพจที่ซื้อ

อันนี้ก็อีกประเด็นดราม่าหนึ่ง
กินข้าวกับนักเตะแมนยูเลี้ยวภู
ไม่รวมบัตรไปชมการซ้อมที่จะมีให้อีก
คนตั้งคำถามเยอะเอาตกลงไหนว่าบอกโอ้โหบัตร
หมดไปหมดแล้วไงขายตั้งแต่วันแรก

แล้วไหนบอกว่าจำกัดโคต้าในการซื้อบัตรของแต่ละคนไง
ว่าคนหนึ่งได้ไม่ กี่ใบนะ สี่ใบหรืออะไรสักอย่าง เก็บตังค์ ห้าร้อยเลย
คนละสี่ใบคนละไม่เกินสี่ใบ
ห้ามยักย้ายถ่ายเทเปลี่ยนช่องเปลี่ยนชื่ออะไรด้วย
บัตรมาสองหมื่นใบชื่อพิมพ์ริพายหมดเลย

ไม่รวมเรื่องแฟนคลับของแจ็คสันหวังนักร้องชื่อดังศิลปินดังนะฮะ

ที่เขาบอกเอา เอา ศิลปินเข้ามาทำอย่างนี้ได้ยัง ไงเนี่ย แม่ งงไหมคือ บัตร ค่ะ
เขาไม่มานั่งกินคงกินข้าวอะไรกันง่ายอย่างนี้มั้
เอามาขายเอามาแบบขายในเพจตัวเองอะไรอย่างนี้ อืม
อันนี้ล่าสุดจากคุณพิมพ์ริพายนะฮะ ค่ะ
ย้อนไปดูเมื่อวานหน่อยนะครับที่เป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวฟังคุณวินิตชี้แจงด้วยเมื่อวานนี้นะฮะ
พิมพ์ริพายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังนี่คือเมื่อวานนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะขึ้นวันที่ให้นี่นี่คือเมื่อวานนี้เธอไลฟ์วันแรกเลย
บอกว่าทุ่มเงินเนี่ยประมาณสี่ร้อยล้านบาท
ไปซื้อบัตรฟุตบอลในไทยเนี่ยนะแมชแดงเดือดเนี่ย
เธอซื้อมาได้สองหมื่นใบแล้วมาขายในราคาที่ถูกด้วย
ที่จะได้ดูอยู่แล้วของแจ็คสันหวังนะแล้วจะได้ไปกินข้าวกับ
นักฟุตบอลของทั้งสองทีมด้วยกับแจ็คสันหวังด้วย
ราม่าตามมาเยอะแยะไปหมดเลยเอาฟังของเมื่อวานหน่อยนะฮะ

ในโลกใบนี้ ไม่เคยมีใครซื้อมาแล้วลดราคาเลย
ไม่เคยมีใครซื้อมาแล้วลดราคาเลย เขามีแต่จะอัพราคาขึ้น
คำถามตามมามากมายโดยเฉพาะโอ้โหไม่กลัวขัดทุนเลยเหรอ
นี่นะฮะหรือเอ๊ะทำไมถึงถึงปล่อยบัตรมาได้มากขนาดนี้
แล้วมาหรือขายไม่หมดแล้วจนแบบต้องมาให้คุณพิมพิพายช่วยขาย
หรือคุณพิมริพายเหมามาในราคาถูกหรืออะไรยังไง

ท่านผู้ชมครับพิมพ์ริพายเนี่ยเมื่อวานเนี่ยไลฟ์ตอนกลางคืนนะฮะ
เอาตัวเข้าชมฟุตบอลศึกแดงเดือด สองหมื่น ใบ
เธอบอกใช้เงินเนี่ยเป็นสี่ร้อยล้านบาทได้เนี่ยทุ่มซื้อมา
เอามาขายให้กับบรรดาเพื่อนรักในราคาถูก สอง
ราคาที่ขายต่ำกว่าราคาจริงนะฮะ
บัตรราคาสองหมื่นบาทที่นั่งโซนนั้นพิมพ์ริพายขายหมื่นห้า
บัตรราคาสองหมื่นบาทเนี่ยมีอยู่หมื่นใบบัตรราคาหมื่นห้า
ขายแค่หมื่นหนึ่งนะมีอยู่หมื่นใบเหมือนกัน
รวมทั้งสองที่นั่งสองราคาเนี่ยมีสองหมื่นใบ
มีชื่อพิมพ์ริพายเป็นผู้ซื้อ
แล้วก็พูดกลางไลฟ์เลยบอกใครที่ซื้อบัตรจากเธอเนี่ยนะ
จะได้สิทธิพิเศษ เข้าชม การฝึกซ้อม ของนัก ฟุตบอลทั้งสองทีมไปสอง หมื่นนะ แฟน เจ๊กฉัน หวัง
ทั้งลิเวอร์พูลและแมนยูนะ
จะได้ไปชมการซ้อมของแจ็คสันหวังด้วย
ที่จะมาเปิดมินิคอนเสิร์ตก่อนการแข่งขันแมชนี้ สิบสอง กรกฎาคม

คนที่ซื้อบัตรจากเธออันนี้แจ็คสันหวัง
มีสิทธิ์ลุ้นไปนั่งกินข้าวกับแจ็คสันหวัง
และนักฟุตบอลของทั้งสองทีมด้วย
ทีนี้โอ้โหดราม่ามาเลยหลายคำถามหลายความสงสัยนะ
ชาวเน็ตระหว่างเนี่ยเธอไลฟ์เนี่ยตั้งคำถามเลย
บอกได้บัตรมายังไงได้ตั้งสองหมื่นใบ
ทีแรกเนี่ยเขาขายบัตรกันเนี่ยโอ้โหแย่งกันซื้อแบบ
แทบเป็นแทบตายทางผู้จัดบอกคนนึงซื้อได้แค่สี่ใบ
นี่ได้มาสองหมื่นใบชื่อพิมพ์ริพายคนเดียว
เอามาลดราคาแบบนี้ลดแลกแจกแถมแบบนี้
นี่ไปตกลงกับผู้จัดมันแบบ เพราะบัตรขายไม่หมดขายไม่ออก
มันเหมือนการหักหลังคนที่ซื้อแรกหรือเปล่า
ซื้อราคาเต็มไม่ได้ลดแลกแจกแถมอะไรเลย
แล้วแฟน คลับแจ็คสัน หวังเขาก็ ถามว่าเอ้า อีกนะจ่ายสองหมื่นนะ
ไปอ้างศิลปินอันเป็นที่รักของเขาเนี่ยบอกว่ามีบัตร
ซื้อบัตรจากเธอแล้วจะได้ไปทานข้าวกับแจ็คสันหวังเนี่ย

เขาจะมากินข้าวด้วยง่ายอย่างนั้นจริงเหรอ
เธอถึงขั้นเดือดกลางไลฟ์เมื่อคืนนี้เลยนะฮะ
แล้วไทยทิกเกอร์คือไทยทิเก็ตเมเจอร์คืออะไรมีคนเหมาบัตรมีขายต่อได้แบบนี้เลยเหรออุบาท
มึงอะสิอุบาทกูมีตังค์ซื้อมึงอะสิอุบาท
มึงอะสิอุบาท กูซื้อมาเนี่ย กูซื้อมา
เขาขายกูก็ซื้อใครขายใครซื้อเขาก็ขาย

พักพักอะไร
เนี่ยประกายแก้วประกายแก้วหน้า
แต่ฟิลเตอร์ หน้ามีแต่ฟิลเตอร์ โอ้โห

หน้าเหมือนปรินเตอร์มันเป็นยังไงอะพี่อุ๋ย

คือการขายบัตรเมื่อคืนนี้นี่โอ้โหเป็นดราม่าอย่างหนักหน่วงนะฮะ
ทวิตเตอร์นี่ เทรนด์ทวิตเตอร์นี่ติดแฮชแท็ก
ในคืนเดียวเนี่ยยันข้ามวันข้ามคืนถึงเช้าวันนี้ คำถามเยอะแยะนะ
พิมพ์ริพายมีบัตรเข้าชมศึกแดงเดือดสองหมื่นใบจริงหรือไม่
บัตรนี้มาจากโคต้าอะไรโคต้านอกประเทศหรือในประเทศ
คุณวินิตเมื่อวานก็ชี้แจงเบื้องต้นนะถึงขั้นมีถลงแถลงเป็นเอกสารอะไรมา
เราก็พยายามหาคำตอบนะฮะคือลองคิดดูก่อนเนี่ยอันนี้เป็นโซนที่นั่งนะคุณเขียนมา
เขามีหลายโซนหลายราคานะสีฟ้าเนี่ยที่แบบใกล้ชิดที่สุดเลย
เขาต่อจากลู่วิ่งเข้ามาเนี่ยสองหมื่นห้านี่หมดตั้งแต่วันแรกค่ะ
แต่ถ้าคิดจากสปอนเซอร์หลักสิบรายของแมชแดงเดือดนี้นะครับ
มีการขายบัตรรวมทั้งหมดเนี่ยนะ ห้าหมื่นเก้าพัน ที่นั่งพิมรี่พายได้มา สองหมื่น ที่นั่ง
นั่นหมายความว่าเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ของที่นั่ง ถือว่าเยอะพอสมควร
ราคาที่พิมพิริพายเอามาขายนี่ก็ถือว่า เป็นราคาที่แบบลดเยอะนะฮะ
แล้วมีรอบซ้อมด้วยนะครับรอบซ้อมนี่นะก็มีนะฮะราคาอย่างที่บอกกันไปนะครับ
ทีนี้หลังจากที่เกิดดราม่าตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ
คือมันเกิดการเปรียบเทียบอย่างเช่นอ้าวถ้า คุณบอกว่าดูแมชแดงเดือดตรงนี้
ในราคาเท่านี้ แล้วก่อนหน้านี้ที่มันขายบัตรไม่ออก
บัตรไม่เดินจนต้องมาให้พิมพ์ริพายซื้อต่อมาหรือว่าจะอะไรยังไงแล้ว
แต่แล้วมาขายแล้วก็ลดราคาด้วยเนี่ย เพราะหลังจากแข่งที่ไทยสามวันเนี่ย
คิดราคาไทยเนี่ยบัตรที่นั่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน สูงสุดประมาณ
ก็ราคาบัตรประมาณหมื่นเก้า ค่ะ
บางคนเปรียบเทียบบอกถ้าเป็นแฟนหงแดงเนี่ยไปดูที่สิงคโปร์ แถมยังได้เที่ยว ค่ะ
อะไรประมาณอย่างนี้นี่นะฮะ หลายคนเกิดการเปรียบเทียบค่าที่พักโรงแรมอะไรขึ้นมาเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ก็เลยมองกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้เรื่องของดูบอลนะดูบอลนะ
ไม่รวมกับเรื่องของแจ็คสันหวังศิลปินชื่อดังที่เขาจะมาโชว์มินิคอนเสิร์ตนะ
ก็บอกว่ากรณีดราม่าทั้งหมดแบ่งเป็น๓ประเด็นใหญ่ประเด็นแรกเรื่องบัตรที่ขายให้พิมพ์ริพาย
คือส่วนของโคต้าสโมสร ให้ต่าง ประเทศ ถามว่าทำไมเหลือเยอะ มันมีหลายเหตุผล นี่วัดตั้งใจสันหวังค่ะ อืม
เช่นต่างชาติเดินทางมาไม่สะดวกเรื่องโควิด สิบเก้า อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับโควต้าประเทศไทย ครับ
ก็ทำให้ไปขอโควต้าตรงส่วนนั้นกลับเข้ามาขายในประเทศไทย แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่พิมรี่พายติดต่อขอซื้อบัตร เลยขายให้ อืม
ในราคาปกติไม่ได้ลดราคาอะไรให้ด้วย
และเราไปกินข้าวกับแจ็คสันหวังกันเพื่อนรัก
ตั้งแต่ในในชุดแรกๆนะครับ ก็มีการจำหน่ายบัตรหมดไปแล้วในประเทศไทย
ครับ ครับ ตั้งแต่วันแรกที่เปิดมานะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ก็จะมี บัตรอีกจำนวนหนึ่งนะครับเป็นโควต้าตามสัญญา ของทั้งสองสโมสรที่สำรองเอาไว้ให้แฟนฟุตบอลของตัวเองที่ประเทศตัวเอง อยู่ ครับ

รวมถึงบัตร ต่างประเทศอีกอีกนิดหนึ่ง
นะครับ จากนั้นเนี่ยพอถึงเวลาที่ในประเทศเราไม่พอ
ผมเลยไปขอดึงโคต้าตรงนั้นกลับมา
เพื่อเพื่อเปิดให้กับวงการฟุตบอลไทยมากยิ่ง
ก็ติดต่อมาใน ทีมจำหน่ายบัตรในใน

พอซื้อเข้ามาแล้วเนี่ย เรา
ไม่ได้ลดราคาเลยครับ ก็เป็น ราคาบัตรราคาปกติเลย นะครับไม่ว่า จะซื้อเล็กซื้อน้อยเราก็จะจำหน่ายบัตร อืมอืม
ในราคาปกติ ส่วนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปทำโปรโมชั่นอันนี้สุดแท้
แต่แต่ละ ที่ไม่เหมือนกันครับอันนี้จะเป็นสิทธิ์ของเขาครับ อืม
คือคุณวินิตบอกว่าบัตรที่พิมพ์ริพายมาซื้อไป
ใช่แต่ว่าที่มันเหลือก็เพราะว่าบางทีเขาก็เดินทางมาเมืองไทยไม่สะดวกมันเลยเหลือ

ใช่แล้วก็พอคุณพิริพายติดต่อซื้อก็ขายไป

ทีนี้มันยังมีอีกสักขอสักสองประเด็นเนอะ
ประเด็นที่สองเรื่องบัตรซ้อมพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องบัตรซ้อมคุณวินิตชี้แจงว่ามีบัตรซ้อมอยู่จำนวนนึงแต่ไม่ได้ขาย
บริษัทต้องการกระจายให้กับหลายส่วนเช่นลูกค้าผู้สนับสนุน
ถึงมีคำถามว่าเอ๊ะไปได้บัตรซ้อมมายังไง

ถึงจะให้ไปดูซ้อมอะไรประมาณอย่างนี้
ส่วนอีกประเด็นนึงกรณีที่บรรดาแฟนคลับ
ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการกินข้าวกับนักฟุตบอลและศิลปินนะคะ
ยืนยันว่าไม่มีการทำบัตรขายหรือบัตรแจก แต่อาจจะมีการรับประทานอาหาร
อาจเชิญผู้มีอุปการะคุณมาร่วมรับประทานอาหาร ครับ
และทำให้มีผู้ติดตามมาได้ตามโคต้า อืม
อย่างกรณีพิมพ์ริพายซื้อล็อตใหญ่
ก็มีโอกาสถูกเชิญ
มีโอกาสถูกเชิญไปร่วมรับประทานอาหารแล้วถ้าคุณพิมพ์ริพายชวนใครไปกินด้วย
ครับ ในส่วนโคต้าของคุณพิมริพาย ก็พาไปได้ อืม
ก็เป็นเรื่องของเขาแต่ทางผู้จัดการแข่งขันไม่มีสิทธิ์ไปกำกับ
เพราะเมื่อวานคุณพิมริพายก็บอกในไลฟ์บอกว่ากำลังเจรจาอยู่ว่าจะไปได้กี่คน
ใช่ก็คือเป็นเหมือนคุณพิมพิพายซื้อเยอะ
เป็นผู้มีอุปการะคุณก็ได้บัตรซ้อมไปส่วนหนึ่ง
ก็ได้โคต้าที่อาจจะถูกเชิญไปร่วมกินอาหาร
อินกับศิลปินกับนักฟุตบอล
แล้วก็อาจจะมีโคต้าคนติดตามคุณพิมพิพายไปอีกอย่างนี้
สมมุติบอกในส่วนคุณพิมริพายนี่ให้ไปได้ห้าคนเจ็ดคน

คุณพิมพ์ริพายก็มาให้เนี่ยบรรดาเพื่อนรักที่ซื้อบัตรอะไรแบบนี้

คนซื้อได้ไม่เกินสี่ใบที่เคยจำกัดเอาไว้แบบนั้นมันยังไง

ริงก็อยากจะให้คนซื้อตัวได้แบบทั่วถึง

แต่ตัวส่วนนั้นขายหมดไปแล้วไง
ตัวส่วนนี้เป็นตัวจากต่างประเทศที่ดึงกลับเข้ามาในระบบ
ก็เลยคนละเงื่อนไขกัน

ไม่ใช่การหักหลังคนที่ซื้อก่อนแล้วซื้อในราคาที่

ถามว่าแล้วทำไมพิมพ์ริพายไปลดอย่างนั้นน่ะ

ใครได้ตัวไปแล้วจะไปขายถูกกว่า

ศิลปินดังอย่างแจ็คสันหวัง

การซื้อตัวเข้าชมแมชแดงเดือด
มีโอกาสคือได้ดูได้ดูอยู่แล้ว
เพราะเป็นคอนเสิร์ตที่เล่นก่อนที่ฟุตบอลจะเตะ
แต่ยังมีโอกาสจะได้ลุ้นกินข้าวกับแจ็คสันหวังด้วยเนี่ย
คือเหล่าแฟนคลับของแจ็คสันหวังเขา
ค่อนข้างจะไม่พอใจนะ
เดี๋ยวลองฟังตรงที่เขาไลฟ์ก่อนนะฮะ

และเราไปกินข้าวกับแจ็คสันหวังกันเพื่อนรัก จัดไป
พิมลี่ พิมลี่นะ
พิมลี่เพื่อนรักเพื่อนรัก

และอีกอีกอีก

และเอาเพื่อนรักไปนั่งกินข้าวด้วยจ้ะ
ซึ่งคุณวินิตบอกไปแล้วใช่ไหม
ว่าก็มันก็เหมือนกับการจัดอีเวนต์แล้วก็

ปการะคุณผู้สนับสนุนทั้งหลายก็เขาจะได้โคต้าไปกินข้าวกับศิลปิน
แต่ทีนี้นะฮะพอบอกออกไปแบบนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ

คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับ

นี่คือชื่อเรียกของบรรดาแฟนคลับของ
บอกว่า ตัวเธอเนี่ยเป็นแฟนคลับศิลปินกลุ่มนี้
ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเดบิวต์คือเริ่มต้นในการที่จะเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบสอง

หลังจากที่ทราบเหตุการณ์เรื่องของพิมพ์ริพายประกาศจะสุ่มจับเลข

เพราะไม่เคยมีกระแสข่าวจากทางฝั่งศิลปินทางฝั่งผู้จัดงานอะไรเลยว่า
จะให้กินข้าวกับบรรดาแฟนคลับ

ถ้าหากพิมพ์ริพายทำได้จริงเนี่ย

หากพิมพ์ริพายทำได้ โดยเป็นแบบลักษณะของสปอนเซอร์หลักในการสนับสนุนกัน

ไม่ใช่ว่าจะมาแตะต้องศิลปินที่พวกเธอชื่นชอบไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้น
เขาค่อนข้างสูงพอสมควร
ในการพบปะแฟนคลับหรือว่าไปรับงานไปโชว์ตัว
เธอเลยรู้สึก ว่ามันไม่ โอเค บัตร สอง หมื่นกับบัตรซ้อม เราไม่ได้จะบอกว่าเฮ้ยห้ามแตะต้องเลยหรือว่าพูดถึงไม่ได้เพียงแต่ว่าในสิ่งที่เขาพูดอะค่ะมันเหมือนกับเป็นการแบบพูดตรงๆว่าไปลดคุณค่าของตัวพี่แจ๊คเองแล้วเหมือน
กับสิ่งที่เขาพูดอันนี้ขออ้างถึงในไลฟ์นะคะก็คือได้ดูไลฟ์มาแล้ว
เขาพูดหรือคำพูดที่เขาพูดอะไรอย่างนี้ค่ะมันก็เหมือนแบบ มีการดูถูกแฟนคลับอย่างเรารวมไปถึงสิ่งที่เขาทำอะมันก็ดูถูกแฟนบอลด้วย

หรือว่าคนจำหน่ายตัวหรือว่าพิมพ์ริพายออกมาไขข้อข้องใจตรงนี้ด้วย

เอาล่าสุดคุณพิมพิพายก็ยังไลฟ์อยู่นะฮะ
อันนี้คือวันนี้นะฮะณขณะนี้ด้วยนะฮะ
นี่ได้บัตรมาสองหมื่นใบ
ยังไม่ดุเดือดเลือดพลาดใช่ไหม
ยังพอฟังเสียงได้นะคุณเขียนมาสอน
ฟังได้ฟังได้เมื่อกี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่า
คุณพิมริพายพูดว่าหน้าฟิลเตอร์

เหมือนแบบใช้ฟิลเตอร์ให้หน้าเนียนหน้าสวยอะไรอย่างนี้มั้ง

ไม่รู้ คือมิ้วขออภัยคือฟังไม่ค่อยถนัด แล้วก็ งงอะแล้วกูทำกี่อย่างอะ

ในก็เยอะศึกนอกก็แยะ

นะเนี่ยตกใจเลยใช่ไหม นึกว่าเขา

ว่าได้ ได้อธิบายแล้วก็ได้ฟังกันไปแล้ว นะ ดูแบบเสลอเสลอ ค่ะ

เพราะไม่มีคนอ่านคู่ด้วยไม่ได้เลยนะ